ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการทำกล่องปิดคือการบุและการประกอบกล่อง
ช่างจะเลือกใช้ผ้าชนิดและสีเดียวกันกับที่ใช้ปักลวดลายมาบุด้านในตัวกล่อง
โดยจะยึดติดด้วยการติดกาวหนังควาย ซึ่งเป็นวิธีการติดวัสดุประเภทผ้าแบบโบราณที่นิยมทำ
ด้วยจะให้ความเรียบเนียนยึดเกาะดี หลังจากนั้นจึงประกอบติดงานปักกับตัวกล่องไม้
และช่างจะต้องจัดให้ผ้าเนียนเรียบไปกับผิวกล่องไม่ให้ผ้าย่นจึงจะได้กล่องที่สวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน